เพราะว่าเป็นรถบรรทุก ยี่สิบสอง ล้อ คือมีตู้คอนเทนเนอร์นะ

ตรงนี้มันเป็นทางลงเขาด้วยคุณผู้ชมแต่จะให้ดู
ใช่ค่ะเขาโทนสารเขาโทน
แต่ ทีเนี้ยตอนที่ตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยมันไปทับรถกระบะ ดูทรงแล้วไม่คิดเลยนะว่าคนในรถกระบะจะรอดได้ อะค่ะครับอือฮึ ครับ
โอ้โหนี่ตอนนี้เราเห็นฝุ่นตลบอยู่นะฮะ ใช่ยังไม่เห็นสภาพรถเต็มใช่ไหม
จริงจริงอยู่ฝั่งทางขวามือของจอนะคุณผู้ชมนั่นน่ะ แต่ดูล้อนี่ก่อน
ล้อกระเด็นโดนรถเก๋งคันที่ติดกล้องหน้ารถนี้เดี๋ยวจะให้ดูนะ ครับ
ข้างหน้ารถเก๋งตรงไฟหน้าขวามือเนี่ยโอ้โหมันเสียหายขนาดไหน
แต่ที่มันหนักกว่าคุณเห็นขวามือนั่นใช่ไหมคะ
ตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยที่มันมาล้มตะแคงแบบนี้ค่ะครับ
เดี๋ยวจะให้ดูทับรถกระบะอะโอ้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
เกิดขึ้นช่วงเมื่อวานนี้ที่ตรงทางลงเขาสารปู่โทนค่ะ ครับ
เนี่ยเห็นเห็นที่เราวงอยู่ไหมคะอันนั้นมีความเคลื่อนไหวอยู่นะคุณผู้ชม
นี่ออกมาแล้วใช่ไหม ใช่ คุณผู้ชมหลายคนเนี่ยถ้าเห็นสภาพของรถกระบะ
ไม่น่าเชื่อเลยว่าคนในรถสามคนจะรอดเพราะว่าก่อนหน้านั้นถูกตู้คอนเน
คอนเทนเนอร์เนี่ยทับก่อนแล้วตู้ก็ถลายมาข้างหน้าเนี่ยนะฮะค่ะ
ตอนที่คนพยายามที่จะแบบหนีตายออกมา
ในรถอยู่กันทั้งหมดสามคนนะและสามคนรอดตายทั้งหมดค่ะ

ใช่ตรงห้องเครื่องนี่คือแบบเละไปหมดเลยนะคะ
แล้วรถที่ได้รับความเสียหายเนี่ย
นอกจากกระบะคันนี้แล้วเนี่ยอันนี้เป็นกระบะเชฟโรเล็ตสี่ประตูสีแดงนะคะ
คนขับอายุสี่สิบปีหน้ารถมันบี้แบนแบบนี้
คนขับนี่ดูค่ะเห็นไหมคะ
ข้างหน้าตรงกันชนขวาหน้าฉีกแล้วก็ไฟหน้าขวาแตก
ปลอดภัยทั้งหมดนะคะแต่ในรถพ่วงยี่สิบสองล้อคันนั้นคุณ
คนขับรถพ่วงโอ้โห ในห้องโดยสารเนี่ยไปเจอนี่ค่ะที่เบลออยู่เนี่ย
เป็นคนขับรถพ่วงชื่อว่าในเทพอายุห้าสิบสองปีค่ะเสียชีวิตค่ะ
นี่เจ้าหน้าที่ต้องตัดถ่างแล้วก็นำร่างออกมานะคะ
คนขับกระบะคนที่เขารอดตายแบบปฏิหารมากเนี่ยเล่าให้ฟัง
ว่าผมขับรถมาเลนขวาสุดผมมองเห็นกระจกหลังแล้ว

แล้วตรงนั้นน่ะใครที่ไปเส้นนั้นน่าจะรู้ดีนะคุณสืบสกุล
ตรงเขาสารปู่โทนลงมาแบบเร็วอะค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาควบคุมรถไม่ได้
รถก็มาพลิกตะแคงแบบนี้แล้วตู้คอนเทนเนอร์ก็หล่นลงมาทับกระบะค่ะ
อุบัติเหตุเกิดบ่อยนะทางลงเขาสารปู่โทนโดยเฉพาะรถใหญ่
เพราะว่าเรื่องของระบบเบรกนะคุณนะ

คนขวามือดูสิให้สัมภาษณ์อยู่หน้ารถตัวเอง
ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าเขาจะรอดแบบบุดหวิดแบบนี้
รวมถึงคนในรถที่มาด้วยกันทั้งหมดสามคนปลอดภัยนะคะ
คุณคิดดูว่าแต่ละคนมีแค่แผลถลอก
ตัวพี่เขามีแค่แผลถลอกตรงแขนนิดเดียวเอง

ตำรวจก็คิดว่าคนขับรถพ่วงเองอาจจะไม่ชินเส้นทาง
ขับมาด้วยความเร็วพอมันเป็นทางลงเขาแบบนี้